คุณผู้ชมทีมข่าวของเราพยายามหาคำตอบเรื่องนี้ให้ค่ะ
ยังตามความคืบหน้าให้เรื่อยค่ะ
กรณีเรื่องของร่างทรงนี่ที่บอกว่ามีต่างดาวจากพลูโตมาประทับร่าง
คลิปนี้เขาเป็นกลุ่มที่มีชื่อว่าสมาชิกเขากลา
เป็นกลุ่มที่เขาเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง

ทีนี้ก็มีร่างทรงอาจารย์ธีรพล เขาบอกว่ามีมนุษย์ต่างดาวมาจากพลูโตมาประทับร่าง ครับ
แล้วก็พูดภาษาต่างดาวเลยแต่ก็มีคนแปลเป็นภาษามนุษย

อาจารย์ธีรพลคือคนที่นั่งเก้าอี้ใช่ไหมที่ร่างทรงมาประทับร่าง
ส่วนอาจารย์ที่คอยเป็นพิธีกรสักถามเนี่ยเป็นสื่อกลางให้อันนี้เป็นอาจารย์นักพูดชื่อดังอีกคนนึง
ใช่ทีนี้ค่ะคือจากคลิปนี้
ข้อมูลที่เราได้ รับมา ก็คือ ร่างทรงต่าง ดาวเขาบอกว่า อันนี้ภาษาของ ต่างดาว
เดี๋ยวปีหน้า จะมีภัย พิบัติใหญ่ แต่ขอเป็นภาษามนุษย์ครับท่านครับ
คนจะตายโอ้โหหลายพันล้านคน
คนบนโลกมนุษย์จะเหลือแค่พันกว่าล้านคนเท่านั้นเองดังนั้นต้องทำดีสามเรื่อง
สามอย่างอะคิดดีทำดีทำความดีภัยพิบัตินี้จะได้ไม่มาถึงโลกมนุษย์
ทีนี้ค่ะเราก็เลยพยายามหานักข่าวของเรา
ที่เราเชื่อว่าจะคุยกับมนุษย์ต่างดาวรู้เรื่อง จะฟังภาษาต่างดาวได้
ไปคุยกับร่างทรงเราก็เลยคิดเลยว่าต้องคนนี้เท่านั้นนักข่าวของเราเนี่ยนะ
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุข แล้วติเขาคุยรู้เรื่องจริงจริง อ๋อติ
คุณภาคภูมิเนี่ยสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เลย แล้วได้ข้อมูลมาเยอะมาก จริงอะ
เหรอ ไม่ได้มาจากพลูโตนะจ๊ะมนุษย์ต่างดาวที่มาประทับร่าง
มาจากกาแล็กซี่อันไกลพ้นดาวยังไม่รู้จักชื่อเลยอะ
แต่คุณตีเขารู้เขาคุยรู้เรื่องเดี๋ยวลองฟังดูครับ
แล้วท่านใช้ภาษาอะไรสื่อสารกับอาจารย์ธีรพลครับผม ใช้ภาษาจิต ภาษาจิตลองลองพูดให้ผมฟังได้ไหมครับ

โนบา โนบา ใช่ ท่านเป็นเพ
มัตตานา ตาละมัตตานามันอยู่ห่างกันสักกี่ล้านปีแสงครับผม
แล้วท่านเดินทางมาโลกผมยังไงครับผม
เราทะลุมิติออกมา แล้วทำไมถึงบอกว่าปีปีสองพันยี่สิบนี่จะเกิด คนตายเยอะแยะเลยครับผมท่านไปเอามาอย่างไรครับท่านโนบา

แล้วโลกท่านตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับดาวดวงดาวของท่านครับผม
แดนทิพย์ มีแต่ผู้เจริญบุญทั้งนั้น นี่ไงเป็นไงคุณภาคภูมิ คือเดิมเนี่ยคุณกิติศักดิ์เขาติดต่อกับอาจารย์ธีรพล นัดหมายกันว่าจะให้สัมภาษณ์ใช่ไหม ใช่ค่ะคือเขาบอกว่าคือเขามีภาพให้ดูนะว่านัดจะเจอกันเขาเห็นอาจารย์เดินคุยโทรศัพท์อยู่ไกลๆไม่ยอมคุยด้วยขึ้นรถไปเลย ใช่เนี่ยเนี่ยภาพนี้ภาพนี้ในวงกลมสีแดงเนี่ยค่ะ ทีแรกนัดกันว่าจะเจอตัว ไปไปมา
อาจารย์บอกไม่เอาละขอ ขอให้ทางโทรศัพท์ดีกว่าอะไร ก็เลย แบบ นี้ อ่า ขึ้นรถไปเลยใช่ ก็เลยคุย โทรศัพท์ แล้วที่คุยไม่ได้คุยกับอาจารย์ไง คุยกับต่างดาวไงที่ประทับร่างอาจารย์แล้วไง นึกออก มะ เพราะฉะนั้นเราต้อง เรียกเขา ว่า กิตติศักดิ์คนข่าวผู้เคยสัมภาษณ์มนุษย์ต่างดาวมาแล้ว ถูกต้องแล้วเขาอ่าเขาสัมภาษณ์เป็นเรื่องเป็นราวเขาคุยรู้เรื่องได้ข้อ

ว่าเขาเป็นร่างทรงมายี่สิบกว่าปี ไม่เคยเห็นร่างทรงมนุษย์ต่างดาวค่ะ แต่เคยได้ยินมาว่ามีกลุ่มคนในตำบลเขากะลาเชื่อว่าสามารถติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวได้ แต่เขาก็ไม่เคยเห็นยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวที่มาที่เขากะลานะ แม้ว่าบ้านเขาก็อยู่ไม่ห่างจากครับ เขากะลาสักเท่าไหร่ ส่วนภาษาที่ร่างทรงพูดออกมาที่บอกว่าเป็นภาษาต่างดาวเนี่ยค่ะ นายรุ่งโรจน์ที่เป็นร่างทรงพระพิฆเนศบอกว่า อืม
เขาฟังไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่รู้ว่าอาจารย์ที่เป็นร่างทรงมนุษย์ต่างดาวมีความผิดปกติทางด้านความคิดอะไรหรือเปล่าหรือเป็นการแสดงหรือเปล่าหรือต่างดาวมาจริงจริงเขาเองก็ตอบไม่ได้อ่ะเพราะคนที่มีการศึกษาสูงบางทีก็จะมีการจินตนาการที่ล้ำเลิกกับคนอื่นครับถ้าคิดเชื่อสิ่งไหนเรื่องไหนแล้วจะเชื่อแบบสุด
ไงเขาก็เลยแบบตอบไม่ได้จริงๆว่าจริงหรือไม่จริงเพราะเขาเองไม่เคยสัมผัสกับมนุษย์ต่างดาวค่ะ คนเนี่ยถ้ายิ่งเรียนมากเนี่ยสมองไบรท์มากๆเนี่ยพอเวลาเขาเตลิดหรือเขาเลอะเทอะเนี่ยเขาเลอะเทอะมากกับคนที่ไม่มีความรู้นะเพราะความว่าหลุดโลกเนี่ยมันมันใช้ได้ทุกแขนง ถูกไหมฮะมันมันใช้ได้ทุกแขนงทีนี้คนเรียนมากๆมันก็บ้านะ คนศึกษามากๆมันก็บ้า คนทรงเจ้ามากๆมันก็บ้าแล้วจะบ้ามีขอบเขต

ของร่างทรงเนี้ยก็จะเป็นในมุมที่ว่าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอืมก็แล้วแต่ความเชื่อแต่ก็อย่าให้เป็นลักษณะของการหลอกลวงก็แล้วกันครับทีนี้ค่ะพระมหาภัยวรรณวรวรรณโนท่านบอกว่าตลกอ่ะอืมตลกกับการกระทำของร่างทรงมนุษย์ต่างดาวอ่ะค่ะรวมไปถึงภาษาที่ใช้ในการสื่อสารอ่ะท่านบอก
เพื่อให้คนไปยกย่องหลงเชื่อปฏิบัติตามคำสอนเพื่อได้อภิสิทธิ์บางอย่างจากคนที่หลงเชื่อค่ะเนื้อหาที่นำหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามาสั่งสอนดูแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่เสียหายแต่ก็ไม่ควรจะอุปโลกไง อ้างว่าเป็นร่างทรงของมนุษย์ต่างดาวเพราะว่าจะทำให้คครับ นที่มาฟังเกิดความงมงายหลอกลวงคนอื่นคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้และคนที่หลงเชื่อพระท่านบอกว่า
ด้วยนะคะอยากจะให้คนไทยใช้สติในการใช้ชีวิตตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่าไปหลงเชื่อเรื่องงมงายเรื่องลี้ลับค่ะ
เลอะเทอะกันไปใหญ่แล้วแต่มาเห็นนะอะไรก็ไม่อะไรก็ไม่รู้พยายามจะทำสิ่งที่มันไม่ไม่จริงให้มันเป็นเรื่องจริงอะ
ก็กลายเป็นอัตมาว่าคนส่วนใหญ่เขาไม่เชื่อหรอก คนส่วนใหญ่เขาไม่ได้เชื่อหรอกเวลาเขาดูเขามองเป็นเรื่องตลกขบขันด้วยซ้ำไป
นะเราเราไม่ได้กล่าวหานะแต่ถ้ามองแบบคนทั่วไปเนี่ยก็ต้องมองว่าคนพวกนี้มีอาการเพี้ยนอะเขาเพี้ยนอะนี่มา
ไม่อยากไปไปกล่าวหาเขานะ หรือเขาอาจจะเชื่อจริงก็ได้เขาอาจจะเชื่อของเขาจริงๆว่าเป็นอย่างนั้นก็ได้แต่แต่มาค่อนข้างเป็นห่วงคนที่ไปหลงเชื่อถ้าไปหลงเชื่อว่ามีมนุษย์ต่างดาวมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากนอกโลกจริงอะไรแบบเนี้ยน่าห่วงถ้าไม่มีคนเชื่อเยอะๆเข้าอะไรแบบเนี้ยมันไม่ดีเลยถ้าสอนธรรมตามหลักพุทธต้องสอนโดยยกคำพูดของพระพุทธเจ้าหลักธรรมของพระพุทธเจ้ามาสอนแล้วให้คนพิจารณา เอาไปปฏิบัติด้วยตนเองจะไม่ใช่อ้างความมี
สถานะพิเศษ ถ้าใครก็ตามที่กำลังอ้างว่าตัวเองเนี่ยมีสถานะพิเศษ เป็นร่างผ่าน เป็นที่ผ่านของร่างทรง มีเทพมาสถิต มีเทพมาประทับเนี่ยให้ระวังไว้ได้เลยว่าคนพวกนี้มีเจตนาไม่ค่อยบริสุทธิ์ อืม อ่าเนี่ยฮะหลวงพี่พระมหาไพรวัลย์บอกเนี่ยถูกที่สุดเลยนะครับ ใช่ค่ะและโดยเฉพาะถ้าพูดในแง่มุมของกฎหมายอะค่ะการ ครับ
ออกมาบอกว่าโอ้โหปีหน้าจะมีภัยพิบัติคนตายเยอะๆอะไรแบบเนี้ยมันอาจจะผิดกฎหมายได้นะคะคนอาจจะกลัวไงถ้าเกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายคนฆ่าตัวตายขึ้นมานึกออกมามันจะแย่
อย่างน้อยติก็เป็นคนข่าวที่เคยสัมภาษณ์มนุษย์ต่างดาวมาแล้ว นะฮะใช่ค่ะ